เปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะไปดูผู้จัดละครคนเก่ง

หลายคนก็บ่นอุบคิดถึงพี่แอนเหลือเกินอยากจะเห็นหน้าจอบ้างนะคะ
ก็รอติดตามผลงานกันมายาวนานเกือบปีเลยค่ะ
แต่ยังขออุบรายละเอียดเอาไว้ก่อนนะคะอยากจะรอให้ผู้ใหญ่วิกพระรามสี่เนี่ยประกาศออกมาก่อน
ก็น่าจะได้ข้อสรุปช่วงปลายปีนี้นะคะ
ส่วนบทที่บอกว่าจะเป็นดราม่าหนักหรือจะเป็นฟิลรักโรแมนติกดีนะ
สาวแอนเขาก็ให้รอลุ้นกันเองด้วยแต่พี่แอนการันตีว่างานนี้ถูกใจคนดูค่ะ
อย่างที่บอกเดี๋ยวปลายปีมีติดต่อมาอยู่เรื่องหนึ่งก็ถ้าเรียบร้อยดีก็ก็จะไปเริ่มตรงนั้นโอ้ยมีสี่ปีแล้วมั้งคะที่ไม่ได้เล่นอะจำไม่ได้แล้วเล่นละครยังไง เอาจริงมันก็ลืมนะเหมือนเราแบบ เหมือนขี่จักรยานหรือมอเตอร์ไซค์อะนานๆไม่ได้คล่อมทีหนึ่งก็มีล้าๆงงๆเหมือนกันนะ
แม่มาปังก็ไม่รู้แต่แม่ห้ามเสียหน้าเอาอย่างนี้ดีกว่า
ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องโอ้โหบทเชื่อเฉือนบทโรแมนติกกุ๊กกิ๊กดราม่าอะไรห้ามหัน
อยู่วงการนี้มาเป็นยี่สิบปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นบทบาทไหนยื่นมาให้
ถ้ามันถูกใจและเล่นได้จัดไปเลยค่ะพี่แอน
คอยดูแล้วกันว่าพระเอกที่มาประกบคู่จะเป็นใครกันนะนะคะคุณผู้ชมค่ะ